หลายคนเป็นห่วงพี่น้องชาวแหลมชะบังค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุไฟไหม้ตู้คอนเทนเนอร์
ของเรือบรรทุกสินค้าแล้วมันเกิดระเบิดขึ้น

เพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน
แต่ที่แน่ค่ะเมื่อวานนี้สายการเดินเรือเขายืนยันแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานเอกสารการส่งมอบสารเคมีแคลเซียมไฮโบโคราย
จำนวน สิบสาม ตู้ไปยังท่าเรือเอกชนในกรุงเทพ

เรือโทกมลศักดิ์พรมประยูนผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยเรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมชะบัง
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ตั้งโต๊ะยาวร่วมกันแถลงข่าวกับเรื่องนี้เลย
โดยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมชะบังบอกว่า
ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานสองเข้าพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
พิสูจน์หาสาเหตุแล้วก็จัดเก็บหลักฐานภายในพื้นที่แล้ว
พบตู้คอนเทนเนอร์ที่เกิดความเสียหายจากแรงอัดของตู้ด้านล่าง
เลยทำให้ตู้ด้านบนกระเด็นขึ้นและมีน้ำท่วมขังจากการดับเพลิงภายในระวังเรือ
ซึ่งก็มีการเก็บตัวอย่างน้ำที่อยู่ในระวังเรือแล้ว
และเอกสารต่างที่เกี่ยวข้องกับเรือทั้งหมดรวมถึงตู้สินค้าด้วย
จะได้เอาไปประกอบการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
โดยสามารถระบุบริเวณที่เกิดเหตุในเบื้องต้นได้แล้ว
แต่ต้องมีการพิสูจน์อย่างละเอียดค่ะ
บอกว่าจากการติดตามและตรวจสอบมลพิษทางอากาศในเบื้องต้น
ได้สอบถามข้อมูลของการบรรทุกสารเคมีไปยังบริษัทที่เป็นผู้ดูแลตู้คอนเทนเนอร์
บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดสิบสามตู้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ติดตามผลกระทบที่ชุมชนสามแห่ง
ตอนนี้มลพิษทางอากาศลดลงตามลำดับแล้วนะคะ
ส่วนตัวแทนจากสายการเดินเรือก็บอกว่า
การบรรทุกสารเคมีแคลเซียมไฮโบโครายในตู้คอนเทนเนอร์สิบสามตู้เนี่ย
ไม่สำแดงกับทางท่าเรือแหลมชะบัง
เพราะสินค้าจำนวน สิบสาม ตู้นี้
จะนำไปส่งที่ท่าเรือเอกชนในแม่น้ำเจ้าพระยา
เลยต้องไปสำแดงกับท่าเรือกรุงเทพค่ะ

ทางสำนักงานท่าเรือแหลมชะบังมีการประสานเทศบาลนครแหลมชะบัง
ให้รวบรวมรายชื่อผู้ได้รับผลกระทบ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยพุ่งไปเจ็ดร้อยรายแล้วนะคะ
แล้วก็เขามีการเปิดโอกาสให้ลงชื่อร้องทุกข์ได้อีกสองวัน

ให้ผู้รับผิดชอบเนี่ยจัดการเยียวยาและชดใช้ค่าเสียหายค่ะ